สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย
ในฐานะกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านประธานครับ
งบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ผมได้มี คำแปรยติขอปรับลดงบประมาณลงร้อยละสิบ
เหตุผลในการผมปรับลดงบประมาณ ลงร้อยละสิบเนี่ย
ท่านประธานครับมีหน่วยงานสำคัญหน่วยงานหนึ่ง
ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศเนี่ย
ในงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยตั้งไว้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน
ในชั้นกรรมาธิการนะครับปรับลดไป สองร้อยแปดสิบล้าน
ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับ ไม่เห็นด้วยนะครับที่ ปรับลดไป เพียงสองร้อยแปดสิบล้าน
ผมจึงขอปรับลดนะครับลงร้อยละสิบ
เหตุผลผมนะครับที่ มีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณเพิ่มขึ้น
เนื่องจากเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า มีการตั้งงบประมาณที่มีความซ้ำซ้อน
กันจากงบประมาณเนี่ยที่เคยได้รับในงบประมาณปี
พอถึงปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย คุณก็ตั้งงบประมาณรายการเดียวกันอีกนะ
ทั้งที่เป็นรายการงบประมาณเนี่ยที่เคยได้รับแล้ว
ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นเลยนะครับว่างบประมาณดังกล่าวเนี่ยคืองบประมาณอะไร
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย สำนักงานคณะกรรมการการการอาชีวศึกษา
โดยท่านเลขาธิการเนี่ยนะครับก็ได้ ทำรายการโอนเปลี่ยนแปลง
ประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้นนะครับ
หกสิบแปด ล้านบาท จากโครงการปฏิรูป
กระบวนการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนอาชีวศึกษา
ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
อันนี้คือรายการที่อยู่ในพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อย
เปลี่ยนมาเป็นค่าใช้จ่ายโครงการปรับปรุงระบบสถานีโทรทัศน์
เพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ พร้อมระบบห้องเรียนอัจฉริยะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยหกสิบแปดล้านท่านประธานฮะ
กลับเอาไปกระจายนะครับ ให้กับวิทยาลัยต่างๆเนี่ย
วิทยาลัยแล้วก็วิทยาลัยละไม่เกินห้าแสนบาท
ซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็ ผมเองนะครับ
ก็ได้ส่งเรื่องให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะครับได้ตรวจสอบนะครับว่า
เป็นการแบ่งซื้อแบ่งจ้างแล้วก็เข้าข่ายนะครับ
ที่จะผิดเรื่องของพรบหัวไหมนะครับ
และขณะเดียวกันก็ได้ยื่นเรื่องไปที่กรรมาธิการ
ตรวจสอบติดตามงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรที่มีท่านชัยยาพรหมานะครับ
และขณะเดียวกันเนี่ย ท่านประธานครับ
งบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ในรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับท่านประธานครับ
ก็มีชื่อโครงการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพ
ระบบสถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ
พร้อมระบบห้องเรียนอัจฉริยะเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ของสำนักงาน
คณะกรรมการการอาชีวศึกษา ตั้งนะครับที่ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ
และกำลังคนอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับอยู่ตรงบางเขนเนี่ย หกสิบเอ็ด
ล้าน หกแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ซึ่งเป็นรายการที่งบปีหกสี่เนี่ย
คุณก็ได้รับการจัดสรรไปแล้วหกห้าคุณก็มาตั้งซ้ำอีก
ซึ่งผมต้องกลับเรียนท่านประธานครับว่า ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณ
แล้วทำไมผมไม่ถามนะครับในห้องกรรมธิการงบประมาณ
เนื่องจากว่า ท่านประธานกรรมาธิการงบประมาณในขณะนั้นเนี่ยนะครับ
ทำหน้าที่ประธานเนี่ย ได้ให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ทั้งกระทรวงเลยนะครับประชุมผ่านระบบออนไลน์ผ่านทางซูมนะครับ
ซึ่งผมก็ได้ถามไปแล้วนะครับไม่ได้คำตอบ
ผมเนี่ยก็ได้ เอาคำถามนี้นะครับ อภิปรายในห้องกรรมาธิการงบประมาณ
ถามไปยังอนุกรรมาธิการด้านการศึกษาซึ่งวันนี้เนี่ย
ผมต้องขอให้ ท่านประธานอนุกรรมาธิการด้านการศึกษาเนี่ยได้ตอบผมนะครับ
คำถามเนี้ยว่าคุณได้งบหกสี่ไปแล้วปีหกห้า
คุณก็มาตั้งงบรายการเดียวกันซ้ำซ้อนแล้วหกสี่เนี่ย
มันก็มีปัญหาที่คุณไปแบ่งซื้อแบ่งจ้างเงินหกสิบแปดล้านนะครับ
คุณได้ตรวจสอบไหมนะครับแล้วทำไม
คุณไม่ดำเนินการนะครับด้วยวิธีการ อี บิต
ดิ้งตรงนี้เนี่ยผมขอคำตอบนะครับจาก
ท่านประธานอนุกรรมาธิการศึกษาที่ผมได้ฝากสอบถามไปนะครับ
เรื่องต่อมาครับท่านประธานครับ เรื่องของ สกสคนะครับ
สกสคคืออะไรครับ คือคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ
และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาสกสค.
ถ้าท่านประธานจำได้นะครับว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ผมได้เป็นคนอภิปรายนะครับ ครูตั้น
ซึ่งก็ได้ออกไปแล้ว กรณีนะครับที่ได้แต่งตั้ง
นายธนพรสมศรีเนี่ย นะครับ กินเงินเดือนเดือนละสองแสนสี่หมื่นบาท
โดยผมได้อภิปรายในสภาแห่งนี้ว่าขาดคุณสมบัติ
เพราะว่าไม่มีคุณสมบัติประสบการณ์ทางด้านการศึกษามาสิบปีนะครับ
มีวุฒิ เป็นเด็กขายนมนะครับ ที่ท่านประธานเนี่ยก็ได้รับทราบ
นะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของ พรรคเพื่อไทยในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ
และขณะคำถามที่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณของสกสกลงเนี่ยร้อยละสิบเนี่ยเพราะอะไรครับ
เพราะว่าตั้งแต่อภิปรายไม่วางใจมาเนี่ย
ทางคณะกรรมการสกสคเนี่ยไม่ได้ดำเนินการอะไรเลย
คำถามผมนะครับ ผมก็ต้องถามคณะกรรมาธิการเนี่ยว่า
ทำไมนะครับ คุณประเมินเขายังไงครับ
ที่ให้นายธนพรสมศรีเนี่ยได้ผ่านการประเมินกินเงินเดือนเดือนละ สองแสนสี่หมื่น บาท
ต้องผ่านไปยัง ประธานคณะกรรมการสกสคคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เลขาธิการสภาการศึกษา เลขาธิการสปท.
เลขาธิการ อาชีวศึกษา เลขาธิการครุสภา
ว่าคุณประเมิน เลขาธิการสกสคเนี่ย
เรื่องการขาดคุณสมบัตินะครับที่การเข้ามาเป็นเนี่ย คุณประเมินเขายังไง
แล้วผมก็ถือว่าวันนี้เนี่ยผมอภิปรายเตือนท่านอีกครั้งหนึ่ง
วันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้
และถ้าคณะกรรมการสกสคเนี่ยยังไม่ดำเนินการอะไร
มันก็จะซ้ำลอย คดีจำนำข้าวนะครับที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แล้วก็เตือนในสภามาหลายครั้งแล้วคณะกรรมการสคสคเนี่ย
ก็ไม่ยอมดำเนินการอะไรนะครับมันก็จะเข้าไปสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะครับ
ผมก็กลับเรียนท่านประธานครับว่าเหตุผลทั้งหมดเนี่ย
ผมถึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณลงร้อยละสิบครับ